คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ประชาชนหลั่งไหลไปวางดอกไม้จันทร์
และกราบสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่กันอย่างต่อเนื่อง
ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคุณยุธยาตุ้มมี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากพื้นที่เชิญค่ะ
ขณะนี้อยู่ในช่วงของพิธีสวดพระอภิษฐรรมในรอบ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
มีประชาชนเข้าร่วมฟังพระสวดเป็นจำนวนมาก
และตลอดทั้งวันนะครับก็มีประชาชนเดินทางมา
วางดอกไม้จันทร์เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ

มีรองสมเด็จพระสังฆราชแห่งสปปลาวนะครับ
เดินทางมาร่วมงานด้วยครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาสมเด็จคำมาปัญญาวิจิตร
รองประธานศูนย์กลางองค์กรพระพุทธศาสนาสัมพันธ์แห่งสปปลาว
หรือรองสมเด็จพระสังฆราชแห่งลาวนะครับ
เดินทางมากราบสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ

โดยสมเด็จคำมาปัญญาวิจิตรเปิดเผยนะครับว่า
ท่านเองก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเช่นเดียวกัน
หลวงพระคูณนั้นเปรียบเสมือนพระอรหันต์ของชาวลาว
หลังเคยไปปฏิบัติธรรมเจริญภาวนาที่ภูเขาควาย

ห่างจากนครหลวงเวียงจันทร์หกสิบกิโลเมตร

ที่ผ่านมาก็เคยทำนุบำรุงพุทธศาสนาในสปปลาวนานับประการ
จึงเป็นที่เคารพนับถือของชนชาวลาวเป็นอย่างมาก
แล้วก็เป็นศูนย์รวมใจศูนย์รวมจิตใจชาวพุทธไทยแล้วก็ลาวเสมอมา
จึงมาร่วมลำลึกถึงคุณงามความดีของหลวงพ่อคูณ
พร้อมกับชื่นชมการจัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่สมเกียรติ
พระเถระผู้สร้างคุณูปการแก่พุทธศาสนาทั้งลาวแล้วก็ไทยครับ

นะครับนายยืนยงโอภากุลหรือว่าแอดคาราบาล
ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องชื่อดัง
เดินทางมาร่วมพิธีสวดสวดเจริญพระพุทธมนต์
ถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์ด้วย
ไปดูบรรยากาศที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวงกันบ้าง
อยู่ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานช่วงบ่ายแม้ว่าอากาศจะร้อนจัดนะครับ
แต่ก็ยังมีประชาชนหลั่งไหลเข้าไปวางดอกไม้จันทร์เป็นจำนวนมาก
โดยเจ้าหน้าที่ได้จัดให้เดินเข้าแถวรับดอกไม้จันทร์แล้วก็เดินเข้าไปวาง
ด้านหน้ารูปหล่อหลวงพ่อคูณแล้วก็บริเวณโดยรอบรวมทั้งหมดหกจุด
หลังวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วก็ให้เดินเวียนขวา
ลงทางด้านหลังเมนลอยรูปนกหัสดีลิง
ส่วนทางด้านการจัดเตรียมสถานที่วันนี้
จำนวนหนึ่งแสนกระถางมาประดับตกแต่งพื้นที่
โดยรอบของเมนลอยรูปนกหัสดีลิงด้วย
รองศาสตราจารย์นายแพทย์พิพัฒน์พงษ์แคนลา
อาจารย์สอนวิชากายวิภาคศาสตร์

เปิดเผยนะครับว่าการจัดเตรียมสถานที่ชาปนสถานชั่วคราว
ตอนนี้มีความพร้อมกว่าร้อยละแปดสิบแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องขอรับการสนับสนุนเต็นต์
รองรับประชาชนที่จะมาร่วมงาน
ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมตอนนี้
มีบริษัทเอกชนให้การสนับสนุนเต็นท์กว่า สองร้อยห้าสิบ หลัง
รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ใกล้เคียง
สามารถรองรับประชาชนที่จะมาร่วมงานได้กว่า ห้าหมื่น คนครับ
นี้เนี่ยสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ที่จะเสร็จสมบูรณ์ตอนนี้ได้สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เรื่องใหญ่ของการเตรียมตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของเต็นต์
สำหรับ ประชาชนที่จะมาร่วมงานนะครับ
ตอนนี้ก็ เมื่อวานนี้เราประกาศที่จะขอรับการสนับสนุนนะครับ

เพราะว่าบริเวณที่เราเห็นอยู่ด้านข้าง ของเมรุชั่วคราวตรงนี้นะครับ
จะเป็นบริเวณที่เราจะให้ประชาชนมาร่วมพิธี
ซึ่งก่อนหน้านั้นเราเตรียมที่จะเป็นที่จอดรถ

เพราะฉะนั้นพอเราปรับแผนว่าให้ประชาชนมาร่วมพิธีตรงนี้ได้เนี่ย
มันก็เลยต้องมีเต็นต์ให้เป็นที่นั่งพักของประชาชนได้

เราก็เลยจำเป็นต้องระดมหาเต็นต์ที่จะมากาง
วันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการนำรถสุขาเคลื่อนที่สามคัน
จอดบริการประชาชนที่บริเวณชาปนสถานชั่วคราวด้วยนะครับ
เมื่อประชาชนเดินทางไปจอดรถอยู่ฝั่งพุทธมณฑลอีสานนะครับ
ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยก็จะมีการจัดรถรับส่ง
จากพุทธมณฑลอีสานเข้าไปยังชาปนสถานชั่วคราวด้วย
จากว่าจุดจอดรถนั้นห่างจากเมนลอยประมาณแปดร้อยเมตร
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและก็ผู้สูงอายุ
นะครับนอกจากนี้ยังมีการทำทางลาดเพื่อบริการผู้พิการ
ในทางฝั่งขึ้นเมนลอยรูปนกหัสดีลิงด้วยครับ
เจ็ดหมื่น กว่าคนนะครับและจากการที่ผมประเมินด้วยสายตาวันนี้มีประชาชนมามากกว่าเมื่อวานนะครับ
ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกแห่งนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ประชาชนยังไม่ต้องรอคิวนานในการวางดอกไม้จันทร์ครับ
และรอบต่อไปนะครับก็จะเป็นการสวดพระอภิษฐรรมในรอบ สิบเก้านาฬิกาครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ขอบคุณคุณยุธยาตุ้มมีแล้วก็ทีมข่าวด้วยนะคะ